สนับสนุนโดยน้ำปลาร้าต้มสุกตราแม่บุญล้ำ อร่อยล้ำต้องลอง
ไอ้เชิบ เฮ้ยเฮ้ย
แค่นี้ไปนอนโรงพยาบาล แกกล้าไปเกาะอีหนูเลยเหรอฮะ หัวหน้าบอกแม่เหรอ
ทนไม่ไหวก็ลาออกไปเลย ในเมื่อชาวบ้านเขาไม่รักแล้ว จะทนทำงานให้เหนื่อยทำไม
สายฝนมีเรื่องสำคัญอยากบอกพี่จ้ะ
เรื่องของสายฝนเนี่ย เจอกันคราวหน้าแล้วเราค่อยคุยกัน

พี่ตุ๊กจ้ะพี่ตุ๊กลงมาหาสายฝนหน่อยพี่สายฝนเราอยู่ข้างล่างจ้ะ ฮะ

พี่ตุ๊กพี่ สายฝนมีเรื่องร้อนใจจนนอนไม่หลับเลยจ้ะพี่ เราคุยกันหน่อยนะพี่นะ
บอกแล้วว่าอย่ามาที่นี่ ถ้าเกิดไอ้ต้อมมันรู้เข้า แล้วจะทำยังไง
มันต้องรู้แล้วล่ะจ้ะพี่ สายฝนท้องกับพี่ตุ๊กจ้ะ
มั่วหรือเปล่า สายฝนไปท้องคนอื่น แล้วมามั่วเป็นลูกพี่ใช่ไหม
ทำไมพี่พูดอย่างนี้ เด็กในท้องเนี่ยลูกพี่นะ สายฝนไม่เคยนอนกับคนอื่นเลยพี่
สายฝนนอนกับพี่แค่คนเดียว ตอนอีกกำนันถึกอะ สายฝนแค่จัดฉากตามที่พี่สั่งเลยจ้ะ
มันอาจจะเป็นผู้ชายคนอื่นก็ได้ สายฝนอยู่คาราโอเกะ มีผู้ชายตั้งเยอะแยะ
พูดออกมาได้ไง พี่พูดออกมาได้ยังไง
สายฝนทำทุกอย่างเพราะสายฝนรักพี่นะพี่ ที่สายฝนยอมส่งรูปตัวเองนอนกับไอ้กำนันถึก
ไปให้แม่ประนอม ก็เพราะสายฝนรักพี่ไงพี่
พอ พอ พอ เอา เอาไปทำแท้ง
พี่พูดอย่างนี้ได้ไงวะ นี่ลูกพี่นะ ลูกพี่
เรื่องบ่อนก็ทีหนึ่งแล้ว ไอ้ต้อมจะติดคุก
พี่ก็ยังไม่คิดจะช่วยลูกตัวเองเลย ทั้งที่พี่เป็นเจ้าของบ่อน
เงินพี่ก็มากมาย นี่ ต้องให้อีสายฝนคนนี้นี่
บากหน้าไปคุยกับนันถึกมัน ให้ไปประกันตัวไอ้ต้อม
พี่แม่ง สร้างภาพเป็นคนดี แต่ชีวิตจริง พี่แม่งโคตรเลวเลย
มึงออกมาจากบ้านกูเลยนะ ไปเลย
แล้วอย่าโผล่มาให้กูเห็นหน้าอีกนะ ไม่งั้นกูยิงกระบาลมึงแน่
ไม่ กูไม่ไป แล้วกูจะบอกชาวบ้านทุกคนด้วย
ไอเด็กในท้องเนี่ยลูกมึง
มึงคิดจะแฉกูเหรอ ถ้างั้นมึงอย่าอยู่เลย
มึงตายไปเลยมึงไปไหนมานี่
ไอ้ เฮ้ย ลุง ไอ้
รีบหนีไปเดี๋ยวฉันคุยกับพ่อเอง
เฮ้ยมึงปล่อยพ่อดิเฮ้ย
ไอ้ตั้มไปไอ้ตั้มเอ็งปล่อยพ่อ

เอ็งไม่เห็นเหรอมันขู่พ่อว่าจะเอาเรื่องเด็กในท้องไปบอกกับชาวบ้าน

พ่อนะพ่อ ต้อมไม่คิดเลยว่าพ่อจะเป็นคนแบบนี้
พ่อคือคนที่ต้อมเคารพที่สุด
แต่จริงๆแล้วพ่อคือคนชั่วที่อยู่ในคราบคนดี
เฮ้ยเสียแรงที่ศรัทธาเว้ย
ใช่ พ่อแม่งคิดได้ยังไงฆ่าลูกฆ่าเมียเพราะอายชาวบ้านเหรอ?
ถึงว่าสิ ชีวิตของไอ้ต้อมอะมันถึงบัดซบ
มันถึงเป็นลูกแง่มันขี้แพ้ก็เพราะมีพ่อแบบนี้ไง
เพราะแม่หนีไปก็เพราะพ่อเป็นแบบนี้ใช่ไหมเล่า
ตั้ม พ่อขอโทษ พ่อพ่อไม่ได้ตั้งใจทำ
ต้อมเคยคิดว่าพ่อเป็นคนดีมาตลอด เป็นแบบอย่างที่ดี
แต่ทุกสิ่งที่พ่อทำตอนนี้ มันคือการสร้างภาพ
หลอกใช้ได้แม้กระทั่งลูกของตัวเอง พ่อไม่ได้อยากจะหลอก
พ่อกะว่า จะค่อยๆบอกเรื่องนี้กับลูก แต่ เรื่องมันก็ดันมาเกิดซะก่อนน่ะ
เลิกแก้ตัวได้แล้วพ่อ ต้อมไม่อยากฟังอะไรแล้ว
เฮ้ย ไอ้ต้อม หยุดก่อน ฟังพ่อก่อนไอ้ต้อม
ไอ้ตั้ม หยุด
ไอ้ต้อม ฟังพ่อก่อน
ตอนอีกกำนันถึกอะสายฝนแค่จัดฉากตามที่พี่สั่งเลยจ้ะ
ที่สายฝนยอมส่งรูปตัวเองนอนกับไอ้กำนันถึกไปให้แม่ประนอม
ก็เพราะสายฝนรักพี่ไงพี่
ไอ้ต้อมจะติดคุก พี่ก็ยังไม่คิดจะช่วยล

ปอย ปอย เกิดเรื่องใหญ่แล้วปอย

มีเรื่องอะไรทำไมรีบร้อนอย่างนี้ล่ะ
คุณต้อมครับ เมื่อคืนคุณต้อมถูกรถชน

ไอ้เบิ้มแกไม่ได้อยู่กับไอ้ต้อมเหรอ เออ ไม่จ้ะ
พี่ปอยกำลังไปหาพี่ต้อมใช่ไหม แต่ก่อนไปฉันมีอะไรให้พี่ด้วยจ้ะ อืม
โทรศัพท์ไอ้ต้อมนี่ มาอยู่กับแกได้ไงอะ
ก็เมื่อคืนตอนที่ฉันรู้ว่าลูกพี่โดนรถชนน่ะ ฉันก็รีบไปแจ้งข่าวพ่อผู้ใหญ่
แต่ดันเจอโทรศัพท์พี่ต้อมหล่นอยู่อะ พ่อผู้ใหญ่ พ่อผู้ใหญ่

แล้วเอามาให้ฉันทำไม ไม่เอาไปให้ลุงตุ๊กล่ะ
พี่ปอยลองฟังคลิปเสียงที่พี่ต้อมอัดไว้นะ แล้วพี่ปอยจะรู้ว่าทำไมอะ
แต่ฉันก็ว่าพี่ต้อมตั้งใจอัดมาให้พี่ปอยฟังนั่นแหละ

ต้อม ทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้ล่ะลูก

มาเยี่ยมไอ้ต้อมมันเหรอ จ้ะ ลุงตุ๊กรู้ไหมจ๊ะว่าเกิดอะไรขึ้น
ลุงไม่รู้เลยอะ ลุงขอตัวก่อนนะ
ต้อมเคยคิดว่าพ่อเป็นคนดีมาตลอด เป็นแบบอย่างที่ดี
แต่ทุกสิ่งที่พ่อทำตอนนี้มันคือการสร้างภาพ
หลอกใช้ได้แม้กระทั่งลูกของตัวเอง พ่อไม่ได้อยากจะหลอก
พ่อกะว่า จะค่อยๆบอกเรื่องนี้กับลูก เลิกแก้ตัวได้แล้วพ่อ
ต้อมไม่อยากฟังอะไรแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ต้อม หยุดก่อน
หนูว่า ไอ้ต้อมมันคงเสียใจเรื่องนี้มากกว่าลุงตุ๊กว่าไหมจ๊ะ
สนับสนุนโดยน้ำปลาร้าต้มสุกตราแม่บุญล้ำอร่อยล้ำต้องลอง
ทริลาจีน่า Ultimate Collagen Serum เรื่องผิวต้องทริลาจีน่า
ใหม่ Hilux Revo D ให้คุณใช้ชีวิตได้มากกว่า
ถ้าไม่มีมึง กูเป็นกำนันไปนานแล้วไอ้มึง แม่
มึงรักลูกมึงมากใช่ไหม ลูกมึงทำลูกกูเจ็บ ลูกมึงก็ต้องเจ็บด้วย
ไม่ชอบอะไรจะได้อย่างนั้นได้อย่างนั้นอย่างนั้น
ไม่ชอบอย่างฉันจะได้อย่างฉัน สนับสนุนโดย ซุปน้ำฟ้าไทย
อร่อยใส ๆ ไขไม่มี ดื่มแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อย
อร่อย คุ้มค่า รู้ใจ save ค่าประกันภัยของคุณสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์
ไอ้ต้อมมันคงเสียใจเรื่องนี้มากกว่า ลุงตุ๊กว่าไหมจ๊ะ
ปอย ปอยพูดอะไรอะ ลุงไม่เห็นรู้เรื่องเลย
เลิกโกหกได้แล้วจ้ะลุงตุ๊ก หนูรู้เรื่องหมดแล้ว
ทั้งเรื่องที่ลุงตุ๊กจ้างสายฝนให้มาหลอกพ่อ
ไหนจะเรื่องบ่อนที่ลุงตุ๊กเป็นเจ้าของ แล้วโยนให้เถ้าแก่เฮงเป็นคนรับผิด
หนูเห็นสัญญาขายฝากที่ซ่อนอยู่ในบ้านของตุ๊กหมดแล้ว
แกสองคนนี้เอง ที่เข้าไปในบ้านฉัน
แล้วคงเล่าเรื่องทั้งหมดให้ไอ้ต้อมมันฟัง มันเลยเป็นแบบนี้ใช่ไหม
ใช่หรือไม่ใช่ ตอนนี้ตำรวจก็กำลังมาที่นี่
ลุงตุ๊กลองไปคุยกับตำรวจดีกว่านะจ๊ะ
พ่อจ๋า ฉัน ขอโทษนะที่ไปกล่าวหาว่าพ่อมีเมียน้อย
ไม่โกรธพี่ถึกใช่ไหม อุ้ย ไม่อะ ฉันสิ ต้องถามว่า พ่อน่ะโกรธฉันไหม
ที่ฉันตีหน้าพ่อแหกอย่างนั้นนะจ๊ะ ไอ้ถ้าบอกพ่อพูดอย่างนี้
ไม่หรอกจ้ะ พี่ถึกนะ รักแม่ประนอมคนเดียวเท่านั้นแหละ
ครับหัวหน้า โอ้โหโทรมาทำไมตอนนี้กำลังเข้าได้เข้า เข็มเลย จริง
หัวหน้า ฮะ ไอ้ตุ๊กจับตัวลูกปอยไปเหรอ?
เรียบร้อยแล้วด้วย พ่อกำนันรีบมานะครับ
ได้ครับเดี๋ยวจะรีบไปครับ พ่อ เขาจับไอ้ปอยไปเหรอ โธ่ แม่ เออ
ลูก ไป อยู่นิ่งๆนะเว้ย
ลุงตุ๊กอย่าทำให้เรื่องมันแย่ไปมากกว่านี้เลยนะจ๊ะ
มอบตัวเถอะนะจ๊ะเชื่อหนูเถอะโทษหนักจะได้กลายเป็นเบาจ้ะ
กูไม่ใช่เด็กอมมือ ที่จะเชื่อคำพูดของเด็กเมื่อวานซืน
ไม่มีทางที่กูจะมอบตัวเพื่อไปแก่ตายในคุกหรอกเว้ย
แล้วลุงตุ๊กจะหนีไปไหนจ๊ะ และไอ้ตั้มมันจะอยู่ยังไงอะ

พ่อสัญญาว่าพ่อจะไม่ทิ้งลูก
ลุงตุ๊กมอบตัวเถอะนะจ๊ะ เงียบไงปล่อยเงียบ
อยู่ในบ้านครับ ผมได้ยินปอยคุยอะไรกับผู้

หมดที่เสียจากการพนันนะครับ ไม่มาดับ ผู้ใหญ่ตุ๊ก นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจ มอบตัวซะ ตอนนี้ตำรวจกระจายกำลังปิดล้อมไปหมดแล้ว

ตำรวจรอมาขนาดเนี้ยลุงหนีไม่รอดหรอกจ้ะ

ได้

แม่ หัวหน้า
หัวหน้าครับ ลูกปอยอยู่ไหนผมจะปอย

อาจจะเป็นอันตรายต่อตัวพ่อด้วย เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาเข้าไปช่วยลูกแล้วกัน
ผมเชื่อว่าตอนนี้ปอยปลอดภัยอยู่ ผมจะทำทุกวิธีทางเลยนะครับ
เพื่อจะช่วยปอยออกมาให้ได้ อะไรนะ
เฮ้ย ปอย อุ้ย ปอย แม่หัวหน้าช่วยด้วย

กูไม่ปล่อย จนกว่ากูจะหนีรอด
ก็เพราะมึงอะกูเลยทำแบบนี้ไง

ผู้ใหญ่ตุ๊ก ยอมมอบตัวซะดีๆ
อย่าทำให้เรื่องราวมันบานปลายใหญ่ไปกว่านี้เลย

ทำไมกูไม่เคยชนะมึงเลย

มึงกับกูเป็นเพื่อนกันนะเว้ยทำไมมึงคิดแบบนี้ฮะ

กูคิดที่จะเอาชนะมึงด้วยการเป็นกำนัน
ถ้าไม่มีมึง กูเป็นกำนันไปนานแล้ว
กูพยายามทำทุกอย่างที่จะเป็นกำนัน

แค่มึงเกิดมาก็เป็นลูกหลานเหลนหลนของกำนันแล้ว
แค่นั้นตำแหน่งกำนันมันก็ตกเป็นของมึ

ของตระกูลกูมันสืบทอดกันมาก็จริง
แต่ไม่ใช่ทุกคนที่เป็นลูกหลานบ้านนี้

กูต้องทำงานหนัก เพื่อพิสูจน์ตัวเองนะเว้ย
กูก็ทำงานหนัก แล้วกูต้องเลี้ยงลูกคนเดียวด้วย
แต่ไม่มีใครเคยมองเห็นกูเลย
มึงเลยต้องเลือกทางเดินแบบนี้เหรอวะ ใช่
ในเมื่อกูชนะมึงไม่ได้ มันก็มีอยู่ทางเดียวนี่แหละวะ
ฮะ เฮ้ย เฮ้ย

หัวหน้าหัวหน้าระวังนะ หัวหน้า คือไป ไอ้

มึงรักลูกมึงมากใช่ไหม ลูกมึงทำลูกกูเจ็บ ลูกมึงก็ต้องเจ็บด้วย สนับสนุนโดย ซุปน้ำฟ้าไทย อร่อยใส ๆ ไข่ไม่มี
ค่าประกันภัยของคุณสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่จะตื่นมาคุยกับพลอยสักทีอะ ถ้าตื่นมาเมื่อไหร่พลอยจะเรียกพี่ดอน แบบที่อยากให้เรียก

เมื่อไหร่จะตื่นมาคุยกับปอยสังทีเนี่ย
สกัดเข้มข้นผสานผักและผลไม้สกัดใหม่ลักซ์กูต้ากลิ่นมิกซ์
เบอรี่ผสานกลูต้าสามเท่า พร้อมไฮยาลูรอนให้ผิวดูเนียนใส glow สวย

คุณบอร์

หัวหน้า
คุณตำรวจช่วยด้วยค่ะ หัวหน้า หัวหน้า

อาย
หัวหน้า

พ่อ
บอย บอย แม่อยู่ไม่ได้หรอก ถ้าเกิดพ่อเขาเป็นอะไรไป
พ่อจะไม่เป็นไรจ้ะแม่ พ่อจะไม่เป็นไรนะจ๊ะ
พ่อ พ่อมาอยู่นี่ได้ไง พ่อถูกจับแล้วลูก
แต่ พ่อขอคุณตำรวจ ให้มาหาตอมก่อนนะ ตอม พ่อขอโทษ
ขอโทษที่ไม่ได้เป็นคนดีอย่างที่ต้อมคิด
พ่อขอยอมรับความผิด และก็บาปทั้งหมดนี่เอง
แต่สิ่งที่พ่อทำให้ทั้งหมดเนี่ย พ่อทำเพื่อต้อม

ต่อให้พ่อจะทำชั่วแค่ไหน พ่อก็ยังเป็นพ่อของต้อม
จะวันนี้ หรือวันพรุ่งนี้ ต้อมก็ไม่มีวันเกลียดพ่อนะ

ไปชดใช้ในสิ่งที่พ่อทำไป ต้อมจะรอ รอวันที่พ่อ กลับออกมา
แล้วเราจะได้กลับมาเจอกันอีกครั้งนะ

ข้าคงต้องไปชดใช้ความผิด อยู่ในคุกอีกนาน
จากพ่อผู้ใหญ่ พ่อผู้ใหญ่ไม่ต้องเป็นห่วงนะจ๊ะ
คุณตำรวจ เชิญครับ

ลูกพี่ต้องเข้มแข็งนะ

ยังจ้ะยังไม่ตาย

เอง อืม ยังไม่ตาย อ้าว นี่ยังไม่ตายเหรอเนี่ย
เมื่อกี้แม่เอาผ้าคลุมพ่อเอาไว้เพราะกลัวแสงมันจะแยงตา
เดี๋ยวพ่อจะหลับไม่ลึก อืม พ่อจำอะไรได้บ้างจ๊ะ?
พ่อจำได้ว่าพ่อถูกยิง แล้วภาพก็ตัดไปเลย
แต่ว่า พ่อถูกยิง ตรงไหนแม่ประนอม
โถพ่อ พ่อไม่ได้ถูกยิงจ้ะ อืมพ่อเนี่ยนะแค่ตกกระจาย
เนี่ย อืมดีแล้วล่ะที่ไม่เป็นอะไรอะ เสียของหมด
อืม เออ ว่าแต่ลูกพลอยอะลูกพลอยอยู่ไหน
เฮ้ยแม่ ลอยอะ
คุณหมอคะ แฟนหนูเป็นยังไงบ้างคะ
หมอผ่าตัดเอากระสุนออกให้แล้วครับ แต่ว่าตอนนี้คนไข้ยังไม่รู้สึกตัว
ต้องรอดูอาการวันต่อวัน เนื่องจากว่าคนไข้เสียเลือดมาก

รับเจ้าโจมตี
ลูกปอยแล้วแม่ประนอม ไปเยี่ยมหัวหน้าเหรอ?
ไปตั้งแต่เช้ามืดแล้วพ่อ อืม เป็น
หัวหน้าเนี่ย เอาตัวมารับกระสุนแทนฉันแท้ๆเลย
พ่อ ไม่ต้องคิดมากหรอกนะ หัวหน้าเป็นคนดี
ยังไงคุณพระคุณเจ้าจะต้องช่วยให้ฟื้นในเร็ววันแน่ๆนะพ่อ

เมื่อไหร่จะตื่นมาคุยกับปอยสักทีอะ

พลอยจะเรียกพี่ดอน แบบที่อยากให้เรียกเลยดีไหม

ไหน บอก ไหนบอกว่าจะเรียกพี่ดอนไง
อยากให้เรียกพี่ดอนถึงขั้นต้องสลบไปสามวันเลย

เจ้าเล่ห์นักนะ เออ

ผม บังเอิญตื่นขึ้นมา
แล้วก็ได้ยินตอนที่ปอยบอกว่า

ตกลงตกลง ตกลงยังไงครับ

เรียกก็เรียกสิ พี่ดอน

นับสนุนโดยใส่ใจตัวเองทุกวัน

ใหม่ลักซ์กูต้ากลิ่น mixed berry

พร้อมไฮยาลูรอนให้ผิวดูเนียนใส

มันละอายใจอะที่จะติดต่อมา

ก็ใช้เวลาสักพักอยู่เหมือนกัน ลูกปอเนี่ยนะ จะลงรับสมัครเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้าน
หนูไม่อยากเป็นพ่อ แต่ถ้าพ่อคิดว่าหนูไม่อยากเป็นพ่อคิดผิดแล้วจ้ะ เหรอ ไม่ชอบอะไรจะได้อย่างนั้นได้อย่างนั้นอย่างนั้น ไม่ชอบอย่างฉันจะได้อย่างฉัน สนับ
สนุนโดยใหม่ที่สุดของโยเกิร์ต Richesse ผสมบุกไข่มุกเต็มเม็ด อร่อยฟินเต็มคำ สินเชื่อร้าน

อยากมีธุรกิจดอกเบี้ย ศูนย์จุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์
นานสูงสุด เจ็ด ปี ปุ๋ยสูตรเด็ดปีนี้จากปุ๋ย

อยู่ปะวะ ก็เห็นอยู่ปอย แต่ว่าต้อม
ก็ลำบากใจนะ มันละอาย
ใจอะที่จะติดต่อมา นี่กว่าจะทำใจ
ให้เบิ้มพามาหาปอยได้ก็ใช้เวลาสักพัก
อยู่เหมือนกัน แล้วมาหาฉันอะ มีเรื่องอะไรหรือเปล่า?
อยากให้ช่วยอะไรไหม ไม่มีอะไรให้ช่วยหรอกปอย ต้อมแค่จะมาบอกข่าวอะ
ว่าต้อมไปขึ้นศาลมาเรียบร้อยแล้วนะ ก็รับสารภาพผิดไปทุกอย่างแหละ
แล้วแบบนี้แกต้องติดคุกไหมอะ ไม่ติดไม่ติด
คือต้อมอะเพิ่งทำผิดเป็นครั้งแรกศาลก็เลยให้รอลงอาญา
แต่พ่อตุ๊กเนี่ยสิ ทำไงได้แล้วเนาะ
ทำผิดคดียาวเป็นหางว่าวเลย
ไม่เป็นไรนะ

แล้วนี่ แกจะเอายังไงกับชีวิตต่อไปอะ
จะไปทำอะไร จะไปอยู่ที่ไหน ก็คิดว่าจะหางานทำก็ก็แก๊กๆกับไอ้เบิ้มไปนั่นแหละ
ถ้าดีขึ้นก็จะไปช่วยชาวบ้านคนอื่น ทำงานจิตอาสาไป
จะได้ชดเชยกับความผิดที่พ่อทำกับชาวบ้านไว้ อืม
ส่วนเรื่องที่อยู่อะปอยไม่ต้องเป็นห่วงนะ
คือโชคดีมากที่บ้านเป็นชื่อของต้อม ก็เลยไม่โดนอายัดไปด้วย
คนเราเนอะยังจะขำได้อีก เฮ้ย ขอโทษ ขอโทษขอโอ้ โอ้ยปอย
อืม อืมออยอีกเรื่องที่อยากจะบอกนะ
คือตอนนี้ตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านของพ่อตุ๊กอะยังว่างอยู่
ทำไมปอยไม่ลองไปสมัครเป็นผู้ใหญ่บ้านดูอะ
ไม่เอาอะพูดอะไรไม่เข้าท่าอีกแล้ว

ปอยก็ช่วยเหลือชาวบ้านไปตั้งหลายอย่าง

ฉันเชื่อว่ายังมีอีกหลายคนที่อยากทำหน้าที่นี้แทนลุงตุ๊ก

ไม่มีคนไหนเหมาะกับตำแหน่งผู้ใหญ่เท่าปอยแล้วล่ะ
พี่บอกแล้วว่าปอยทำได้

แต่เอาจริงๆปอยก็รู้สึกดีใจนะ
ที่มีคนเชื่อว่าปอยจะเป็นผู้ใหญ่บ้านได้
เพราะว่าตอนนี้ปอยก็รู้สึกว่าอยากจะเป็น

มันก็กลับรู้สึกว่ามันไม่ใช่ที่ของปอยอะ

ปอยังคิดว่าหน้าที่ตรงเนี้ย ควรเป็นของพี่ถังใช่ไหม

แล้วก็เลิกตบหน้าตัวเองได้แล้ว

มีคนไม่มั่นใจเรื่องที่จะมาเป็นผู้ใหญ่บ้าน

ปอยจะต้องเป็นผู้ใหญ่บ้าน รวมทั้งกำนันที่ดีได้แน่

นี่ผลงานใครเอ่ย

แล้วใครกันที่คิดทำโรงเห็ดต่อจากพี่ล่ะ ทำไว้ซะสวยเลย

อันนี้ก็ช่วยๆกันทำกับคนอื่นอะ
เฮ้ย แล้วไปเอามาจากไหนแล้วเนี่ย ฮะ
ล่าสุด ปอยก็เพิ่งเปิดโปงบ่อนการพนันของลุงตุ๊ก
ปอยทำทุกอย่างนี้เพื่อคนในชุมชนนะ
พี่เชื่อว่าปอยจะต้องเป็นกำนันที่ดีได้แน่

พี่ถัง อย่าเพิ่งไปดิพี่
พี่ถัง พี่ถังกลับมาก่อน

ร้อยวันพันปีไม่เคยมาส่งข่าว
พอมีเมียน้อยก็ไม่เคยส่งสัญญาณ
ทีเรื่องจะเป็นผู้ใหญ่บ้านนี่ไวใช่นะ
กลัวตระกูลเราจะไม่มีคนเป็นกำนันต่อเหมือนพ่ออีกคนหรือไง
พี่ถัง คิดถึงนะพี่

หนูไม่อยากเป็น แต่ว่าตอนนี้หนูอยากเป็นแล้วจ้ะ
เพราะหนูเชื่อว่าหนูทำได้
โอ้แป๊บหนึ่งนะแม่

นะเออนางหญิงคนใหม่นะ
ดีใจด้วยนะ ฝันเป็นจริง
อืม
ในที่สุดตระกูลเจริญพัฒนาก็มีผู้สืบทอดการเป็นกำนันครบเจ็ดชั่วโคตร

อ้าวทำไมอะ
ก็ปอยนี่ไงที่ได้เป็นกำนันต่อจากพ่ออะ
ปอยบอกว่าตระกูลเจริญพัฒนา

ตอนเนี้ย ปอยใช้นามสกุลเพิ่มทวีผลแล้วนะ
Wait. อืม อืม อืม
แหมหยวนหยวนให้กันหน่อยไม่ได้เลยนะ
อ้าวสองผัวเมียนักพัฒนาเนี่ยสิพากันไปไสน้อ

พอดีว่าพรุ่งนี้จะมีกลุ่มทัวร์มาพักโฮมสเตย์ในหมู่บ้าน ก็เลยจะไปเตรียมสถานที่ไว้ก่อนจ้ะ
อืมโอ้ดีดีดีดีนี่เอาผักไปกินน้ำแน่นะนี่
ลุงปลูกเอง งามๆใหม่ๆสดๆเลยนี่

ขอบคุณนะครับลุง อ่าจังสั้นละอะ

หยุดปั่นทำไมล่ะพี่

ยังไม่เบื่ออีกเหรอ ขอเป็นแฟนก็ที่นี่ ขอแต่งงานก็ที่นี่ ถ่ายรูปพรีเวดดิ้งก็ที่นี่
อืม ไม่เบื่อเลย หลายหลายที่ในบ้านทุ่งอะ ก็เปลี่ยนไป พอปอยเข้าไปพัฒนา
แต่ที่เนี่ยยังเหมือนเดิม

หรือว่าปอยไม่ชอบ
ใครบอก ที่ไหนที่ได้อยู่กับพี่อะวอยก็ชอบทั้งนั้นแหละ
เพราะถ้าไม่มีพี่ พลอยอาจจะไม่ได้ชอบที่นี่ จนได้มาเป็นกำนันอย่างทุกวันนี้นะ

ปุ๋ยสุดเด็ดปีนี้จากปุ๋ยซอยเมดเป๊ะ
เม็ด กุญแจบ้านนี้ไม่เปลี่ยนสักทีวะ
ถ่ายรูปขึ้นเนี่ย นี่นี่ก็ตัดผมทรงเดียวกับบรรพบุรุษเราเนี่ย
นะน่ารักอุ้ยเขายิ้มเหมือนพ่อเลยดูสิอุ้ย
เออ เหมือนพ่อเลยดูยิ้มเหมือนพ่อ เอ๊ะไงเห็นฉันแล้ว

ไม่ใช่ เป็นเจ้ากรรมหรือนายเวรที่ว่าไม่ชอบมอง ที่ว่าไม่ชอบเห็นมันไม่จริงใช่ไหม ไปนะไปให้ไกลๆ อย่าใกล้ อย่าใกล้ ไปนะไปให้ไกลๆ มันไส้มันไส้
ไม่ชอบอะไรจะได้อย่างนั้นได้อย่างนั้นอย่างนั้น
ไม่ชอบอย่างฉันจะได้อย่างฉันและอย่างฉันอย่างฉัน
จะเอาอย่างนี้จะเอาอย่างนั้น ดูแล้วคงไม่รอดคู่ฟัดคู่กัน
ไม่ชอบอะไรจะได้อย่างนั้นได้อย่างนั้นอย่างนั้น
ไม่ชอบอย่างฉันจะได้อย่างฉัน อย่างฉันอย่างฉัน
จะเอาอย่างนี้จะเอาอย่างนั้นดูแล้วคงไม่รอดเพราะเราคู่กัน